ที่พิธีไว้อะไรคุณตังโมเมื่อวานนี้ฮะ

กับผู้จัดการส่วนตัวของคุณพิงกี้
สาวิกามันเกิดอะไรขึ้นสังคมอยากรู้ครับ

คนเสื้อขาวจริงก็ขาวทั้งคู่นะฮะ
เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณพิงกี้สาวิกา
แล้วก็พูดคุยกับคุณกระติกอิสรินครับ
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณตังโมแล้วก็คุณกติกก็อยู่บนเรือด้วยนะฮะ

แต่ดูจากสีหน้าครับดูออกมือออกท่าทางเนี่ย

น่าจะมีความไม่พอใจหรือความไม่เข้าใจอะไรกันสักอย่างแหละ

คุณเต้พารดาคนขวานะฮะมีการชี้หน้าด้วย
ชี้หน้านี่นี่ แล้วก็จิ้มไปที่ขมับฮะ ฮะ
จิ้มไปที่ขมับของคุณกติก แล้วคุณกติกก็ลักษณะเหมือน
อยากจะอธิบายอะไรสักอย่างไม่รู้คุยกันอยู่ประมาณห้านาที
แล้วก็ต่างฝ่ายต่างแยกกันไปแล้วก็นั่งลงไปครับ
คลิปนี้เนี่ยโอ้เป็นที่พูดถึงเลยร้อนแรงในโซเชียลแน่นอน อ่า
คนในโซเชียลเนี่ยรวมทั้งกองทัพนักข่าว
อยากรู้ไหมฮะคุยอะไรกันมีปัญหาอะไรกัน
นักข่าวส่งคลิปนี้แล้วก็ตั้งความหวังไว้ที่ความหวังหมู่บ้านฮะ
พี่หนุ่มกัญชัย ค่ะนี่พี่หนุ่ม พี่หนุ่มกัญชัยดูคลิปแล้ว
พี่หนุ่มก็อยากรู้เหมือนกันแล้วเมื่อคืนนี้
พี่หนุ่มก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐนิวโชว์ด้วย
บอกว่าสาระล้วนสาระแนล้วน พี่หนุ่มกัญชัยใช้คำนี้เลยนะ
เขาเองก็อยากรู้ก็เลยไปถามดูครับ
เลยไปถามดูถามทางฝั่งของผู้จัดการของคุณพิงกี้
แล้วก็ถามฝั่งกติกด้วย ก็ เหมือนว่า

แล้วคุณกติกก็บอกว่าเนี่ยพี่มาจิ้มหน้าหนูอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นข่าวอีก
ก็เป็นแน่เป็นแล้ว ครับผม เป็นแล้วเป็นแล้วค่ะ เป็นแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เปอร์เซ็นต์ให้ด้วย
แล้วคุณกติกหลังจากเหตุการณ์นี้นะก็ลุกออกมาจากงานครับ
นักข่าวหลายสำนักอยากไปจ่อไมค์ถามว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
กับคุณเต้เนี่ยผิดใจอะไรกันไหม
คุณกติกบอกว่าไม่ได้ทะเลาะกันคุยกันปกติ
แล้วก็บอกพี่เต้ว่าเนี่ยมาชี้หัวหนูแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวเป็นข่าวหรอก

กับไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนนี้ ตอนที่เขาจิ้มหัวกันเนี่ย ตอนที่คุณเต้จิ้มหัวคุณกติกนะฮะ พี่หนุ่มเขาอธิบายว่าตอนนั้นเขาก็มาอยู่ในงานเหมือนกันออกมาปัสสาวะพอดีเลย ก็เลยไม่เห็นแต่เห็นนักข่าวส่งมาให้ดูก็เลยไป อ่า ครับ
ถามกระติกตรงๆกระติกเนี่ยบอกพี่หนุ่มว่าคุยกันปกติด้วยความสงสัยเนี่ยพี่หนุ่มก็เลยถามต่อว่าแล้วไอ้ที่จิ้มหัวเนี่ยมันเรื่องอะไรอะ ทางกระติกบอกว่าอีกฝ่ายพูดว่า น่าจะกลับไปที่เกิดเหตุ
ไม่งั้นเรื่องมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก
อันนี้ที่คุณกติกบอกกับพี่หนุ่มกัญชัย
ว่าคุณเต้เนี่ยบอกกับคุณกติกแบบนี้
นี่ไงฮะ เป็นข่าวเลย